ติดตามกันเลยกับกรณีครอบครัวหนุ่มพนักงานขนส่งอะค่ะ
ที่ไปถูกกระสุนปืนจากเหตุกลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสอง
แล้วก็มาก่อเหตุกันกลางถนนอุดมศุกร์เมื่อวานนี้
ล่าสุดวันนี้ญาติเองก็เดินทางเข้าไปรับศพ
หนุ่มเคอรี่ไปบำเพ็ญกุศลแล้วบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง
ส่วนทางด้านของคดีเนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสนบางนา
เข้าไปค้น ห้า จุดเป้าหมายนะคะ แล้วก็สามารถตามจับ สอง ผู้ต้องหา
ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะคะเป็นกรณีกลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสองกลุ่ม
ยกพวกตีกันปากซอยอุดมศุกร์ในเขตบางนากรุงเทพ
เหตุการณ์นี้ทำให้นายวีรวัตรพึ่งครุฑอายุ ยี่สิบ ปี
พนักงานขนส่งบริษัทเอกชนเคอรี่ถูกลุกหลงจากกระสุนปืนเสียชีวิตค่ะ
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสนบางนาก็รวบรวมหลักฐานขอศาล
จังหวัดพระขนงออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
ประกอบไปด้วยนายวัญชัยมงคลเข็มอายุสามสิบเจ็ดปี
นายปิยะพวงเกษรอายุสี่สิบหกปี
แล้วก็นายรังสรรสอนชายากรอายุสามสิบเก้าปี
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ร่วมกันพกพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนนะคะ
ต่อมาตำรวจจับกุมนายปิยะแล้วก็นายรังสรรค์ระหว่างปรูพรมตรวจค้น ห้า จุดย่านอุดมสุขค่ะ
ซึ่งนายรังสรรค์เนี่ยสวมเสื้อวินเบอร์หกสิบห้าล่ะที่มีการออกหมายจับมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ไปเจอภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคนนี้คุณผู้ชมคะสะพายกระเป๋าแบบเนี้ย
เป็นบุคคลที่สะพายกระเป๋าเป้สะพายข้างสีน้ำตาลใบนี้ค่ะ
ลักษณะก็คือคล้ายคนที่ชักอาวุธปืนออกมา
ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดนะคะตอน
ส่วนวันนี้ครอบครัวของนายวีรวัฒน์เดินทางไปเข้ารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
ก็ไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา
พร้อมกับตอบข้อสงสัยที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลค่ะ
กรณีที่ไปปรากฏภาพมารดาของนายวีรวัตร
คล้ายแม่ของนายวีรวัตรไปยืนอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใส่เสื้อสีขาวผ้าถุงสีเขียวเนี่ยนะคะ
นางแดงจิตกระแสมารดานายวีรวัตรก็เล่าว่า
คือวันเกิดเหตุวันนั้นเนี่ยเดินไปซื้ออาหารกับลูกชายค่ะ
โดยเห็นว่าลูกชายเนี่ยเดินเข้าไปมุงดูเหตุการณ์ด้วย

ตอนนั้นก็ห้ามปรามลูกแล้วก็บอกให้ลูกเดินกลับบ้านไปก่อน
จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงว่ามีคนทะเลาะกัน

ก็เลยเดินไปดูตามภาพที่ปรากฏนะคะ

ไปเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยเข้ามาเก็บ

ซึ่งลูกชายเองก็อาสานะไปนำรถเข้าบ้านเก็บเอง
แต่ว่าตอนไปถึงรถจักรยานยนต์ตอนเดินไปเนี่ย
ตอนนั้นเขาก็เห็นนะคะระหว่างที่ลูกชายเดินไปที่รถ

ก็ไม่รู้ล่ะว่ากระสุนมาจากทิศทางไหน
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าใครเป็นคนยิง

แต่ก็ติดที่กลุ่มผู้ก่อเหตุขัดขวาง
พาตัวไปรักษาไม่ทันก็เลยเป็นเหตุให้เสียชีวิต
คุณแม่บอกว่าถ้าหากไม่ถูกขัดขวางเนี่ยนะ
ลูกชายก็อาจจะไม่เสียเลือดมากขนาดนี้

ตอนนี้ยอมรับว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้

และเท่าที่รู้จักลูกชายนะคะเท่าที่รู้ลูกชายเป็นคนดี
แล้วก็รักครอบครัวมากด้วยค่ะ
เขาตีกันอยู่แล้วเราก็เลยไปยืนเราไปยืนทีเนี้ยเราไปเห็นลุงของลูกชายที่ชื่อไอ้เขียดอะมันกำลังตะโกนห้ามเขากันอยู่ เราก็เลยบอกว่า ไอ้เขียดไอ้เขียดแต่มันก็ไม่ได้ยินอะเสียงมันอื้ออึงไปหมดน่ะเราก็เลยเหลือบไปเห็นลูกชายเราเราก็กลัวลูกชายเราโดนลูกหลงเพราะมันก็เพิ่งแยกกับเรามาเราก็บอกไอ้
มันก็บอกป๊าแม่แต่คนแถวในซอยเราถูกตีนะ
ก็บอกเออมึงก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก
ยังไม่รู้เลยว่าจะนับอย่างนี้ไม่มีมันหรือจะหาจากตรงไหน

แถมเราเราคิดนะลูกเราอะถ้าออกไปโรงพยาบาลทันอะ

พอรถพยาบาลมาแล้วแล้วเขาบอกว่า
หนูเข้าไม่ได้เพราะเขาไม่ให้หนูเข้ากันก็ตีอยู่ข้างหน้า
แล้วณวินาทีที่ลูกเรายิงอะมันไม่ไหวแล้วไงเลือดลูกเราออกเยอะ
โดยทางครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะนำศพนายวีรวัฒน์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางนาใน
ในเขตบางนาเป็นเวลาสามวันนะคะ
โดยในวันนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาประชุมติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเอง
พร้อมกับเร่งรัดชุดสืบสวนให้ล่าตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
ตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดค่ะ
คือเรื่องนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปนะคะ
ว่าทำไมตำรวจถึงระงับเหตุไม่ได้
ตำรวจบอกว่ามีกำลังจำนวนน้อย